มาดูนาทีที่แม่ลูกเขาเจอกัน
แม่หงหรือว่าแม่เค้ก
เขามาเจอกับลูกทั้งหกตัว
มาเจอกับสุนัขทั้งหกตัว
พิษบู๑บูลลี่แล้วก็๑ฟิล่า

ซึ่งคุณหงกับคุณเค้กมีสิทธิ์เป็นเจ้าของอยู่

และเธอออกจากโรงพยาบาลด้วยอาการที่ดีขึ้น
เธอมาเจอหน้ามาเจอตาทั้งหกตัวดูคุณ

เห่า ผมก็เดาว่ามาเรียก

มีจังหวะที่เขาแบบกอดแล้วก็แบบหอมกันเลยนะ

โดยเฉพาะนี่ขวัญใจโลกโซเชียล

ชื่อนิรดานะจ๊ะนิรดาเนี่ยเป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วประเทศเลยนะครับ
นิรดาเนี่ยเป็นพันธุ์บูลลี่เขาก็เลยใจดีใจดี
และอีกตัวที่ออกมาจากกรงได้คือน้องพิษบูชื่อเด็กหญิงภูริดา
ภูริดากับนิรดาก็วิ่งออกมาหาแม่ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับ
บรรยากาศที่เขาบอกว่าแม่ลูกเจอกันแม่น้ำตาไหลเลยนะฮะ
ไปดูกันครับ ต้องขออภัยนะครับ เอาดูหน่อยค่ะแม่ อันนี้ระดา
คนเล็กหน่อยค่ะ ไม่ได้ลูกเดี๋ยวกันมาออกมาทะเลาะกัน คือคือปกติตอนที่อยู่คอน
โอ้โหแต่ละตัวนะก็แสดงความดีใจใหญ่เลย
บางตัวยังอยู่ในกรงเพราะว่าออกมาไม่ได้
ก็เห่าเรียกแม่แม่เนี่ยนะฮะ

เขาบอกว่าแต่ละตัวนะกระดิกหางเห่าเรียกเข้ามาอ้อน

อย่างที่เห็นเนี่ยขวัญใจของแฟนคลับทั่วทั้งประเทศนะครับ
ก็คุณหงใช้เวลาอยู่กับหกตัวประมาณยี่สิบนาที
ก่อนจะเดินทางไปหาญาติที่จังหวัดที่ต่างจังหวัดนะครับ

ก็มีการเปิดเผยบอกว่าได้ไปรับตัวคุณหงมา
ตอนนี้คุณหงอาการเป็นปกติแล้ว
ถามเหตุการณ์ตอนเกิดเรื่องคุณหงเล่าให้ฟังนะ

ตั้งแต่วันที่คุณหงขับรถพาสามตัวไปหาบ้าน
จนกระทั่งน้ำมันหมดอยู่แถวปฐุมธานี
แล้วคุณหงก็สลบสลายอยู่บนรถจำได้ไหมฮะ

คุณหงไม่เคยเปิดเผยเรื่องต่างให้ทั้งสื่อมวลชน
แล้วก็ให้ใครฟังเลยเพราะว่าพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
บอกว่าคุณหงเปิดเผยวันที่เกิดเรื่องว่า

เล่าว่าวันนั้นหลังจากพยายามจะหาบ้านให้ลูกทั้งหกตัว
แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนหาบ้านไม่ได้เลย
เครียดหนักมากเลยนะฮะ
แต่หลังจากนี้นะครับคุณหงยังคงต้องไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะครับ
บอกว่าเรื่องบ้านหลังใหม่
ที่จะให้คุณหงไปใช้ชีวิตร่วมกัน
กับลูกทั้งหกตัวนี้นะฮะ
ตอนนี้ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
แต่มีข้อแม้ว่าคุณหงต้องไม่ปล่อยสุนัข
ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกเหมือนตอนที่อยู่คอนโดแล้ว

แล้วก็พอใจกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างมาก
แค่รอความพร้อมที่ทั้งคนทั้งสุนัข
จะได้ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองนะฮะ

ฟังเสียงของคุณอ้อนเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
กรณีที่จะมีปัญหานี้เราได้ตกลงคุยกับคุณหงไว้แล้วนะคะว่า
ก็คงจะ ปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเหมือนตอนที่อยู่คอนโดเนี่ยไม่ได้
เพราะเนื่องจากว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณหมู่บ้าน

น้องก็อาจจะวิ่งไปตะเลิศไป
จนไม่สามารถควบคุมและเกิดอันตรายได้
ตรงนี้คุณหงรับรับข้อตกลงตรงนี้ค่ะ
คุณหงตอบรับ ยอมรับดี

เขาขอบคุณขอบคุณประชาชน ขอบคุณทางเจ้าของบ้านนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ บ้านน่าอยู่ค่ะ

เพราะว่าสภาพบ้านใหม่ก็มีเครื่องปรับอากาศสองเครื่อง
มีบรรยากาศดีอากาศถ่ายเทตลอดเวลา
เหมาะแก่การอยู่อาศัยของคุณหงแล้วก็น้องสุนัขนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งถึงแม้คุณหงจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ต้องกินยา

เครียดมันอาจจะเกิดได้ทุกเวลานะครับ

ตอนนี้เขาก็ปล่อยคลิปออกมาเรื่อยนะ
ว่าเจ้าสุนัขทั้งหกตัวคือไม่ได้ดุอย่างที่คิดไว้
ถ้าถูกเลี้ยงดูแล้วมันมีจิตใจและอารมณ์ที่ดีนะฮะ